สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ ปีนี้นะคะ เตือนกันไว้ก่อนเลย
ใครที่มีแผนจะไปลอยกระทงน้ำนองเต็มตลิ่งแน่นอนค่ะในขณะที่บางพื้นที่เนี่ยน้ำอาจจะล้นตลิ่งค่ะ
เพราะว่าบ้านเรามีพายุก๊อกสองค่ะนั่นก็คือพายุโมลาเบที่มีขนาดใหญ่กว่าประเทศไทย
คุณผู้ชมดูนี่คือความรุนแรงของพายุนะคะดูดเอาทุกอย่างเนี่ยไปอยู่ที่ตาของพายุค่ะ
ซึ่งภาคอีสานเป็นภาคแรกที่จะได้รับผลกระทบนะคะมีฝนตกหนักในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้าที่พายุจะเข้าประเทศไทยเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ
บ้านเราจะมีอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวค่ะคุณผู้ชมอุณหภูมิเนี่ยพุ่งแต่สามสิบแปดองศาค่ะ
ในขณะที่ใครอยากสัมผัสกับอากาศหนาวเนี่ยต้องรอหน่อยนะคะอดใจรอกันหน่อย
จะมาในช่วงเดือนหน้าค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะทุกประเทศนะคะสายน้ำเนี่ย
จะมีความสัมพันธ์กับชีวิตของผู้คนที่ประเทศบราซิลนะคะโอ้ประชาชนบอกเลยค่ะว่า
ได้กลิ่นเหม็นเน่าไม่ไหวแล้วเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาแก้ปัญหาค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยจะมีการปรับปรุงนะคะทำความสะอาดแม่น้ำเสียใหม่ค่ะ
ส่วนบ้านเรานะคะพวกเราก็ช่วยกันง่ายๆนะคะไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ
แล้วก็ไม่ทิ้งน้ำเน่าเสียลงแม่น้ำค่ะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ